คุณผู้ชมไปดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่ปฐุมธานีนะคะต้องเตือนกันด้วยนะคะ
ผู้ประกอบการต่างนานาไม่ว่าจะที่ไหนก็ตาม
เรื่องของไฟฟ้าต้องตรวจสอบให้ดี
เพราะว่ามีเด็กชายวัยสิบสี่ปีอนาคตไกลคนหนึ่งต้องเสียชีวิตลงไปแล้วนะคะ
จากเหตุของไฟฟ้ารั่วแล้วไม่มีใครรู้
เย็นเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจสภสามโคกพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ชีพต้องเร่งกันปั๊มหัวใจเด็กชายคนนี้ค่ะ
กันอยู่นานเลยนะคะกว่าที่หัวใจของน้องจะกลับมาเต้นอีกครั้ง
รีบนำตัวน้องส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายน้องก็ไปเสียชีวิตอยู่ดีค่ะ
นี่คือเด็กชายนรงฤทธิฉิมมีวัยสิบสี่ปีหรือว่าน้องนิกนะคะ
เป็นนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดปฐุมธานี
มีคนแจ้งมาว่าน้องคนนี้ไปซ้อมฟุตบอลแล้วถูกไฟฟ้าช็อตจนหมดสติ
ในสนามฟุตบอลย่าเทียมที่อำเภอสามโคก
ที่เกิดเหตุที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะมันอยู่ในหลังคาโครงสร้างเหล็ก
ก็คือเหมือนสนามฟุตบอลย่าเทียมอินดอร์ที่เราเห็นกันทั่วๆไปอะนะ
แล้วที่พื้นคุณผู้ชมสังเกตดูเห็นไหมคะเป็นพื้นปูนก็จริงแต่มันมีน้ำเจิ่งนองขังอยู่
จังหวะที่ไปถึงเนี่ยนะคะเด็กน้องนิกเนี่ยเด็กชายคนนี้
นอนคว่ำหน้าอยู่ใกล้กับเสาเหล็กค่ะหน้าด้านซ้ายของน้องมีบาดแผลไฟไหม้
เจ้าหน้าที่กู้ชีพของมันเป็นบาดแผลไหม้นะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพก็ต้องเร่งปั๊มหัวใจอยู่สิบห้านาที
ชีพจรกลับมาเต้นอีกครั้งแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลปฐุมธานี
แต่ว่าน้องก็เสียชีวิตกลางดึกที่ผ่านมานี่เองค่ะ
เราให้คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปตรวจสอบที่สนามฟุตบอลจุดเกิดเหตุนะคะ
ไปสอบถามเรื่องราวกับเพื่อนของน้องนิกก็บอกว่า เมื่อวันก่อน
วันที่เกิดเหตุบ่ายสามโมงครึ่งชวนกันมาสามคนมีเขามีนิกและเพื่อนอีกคนที่ชื่อเบียร์
มานั่งเล่นที่สนามฟุตบอลแห่งนี้ค่ะตัวเขานั่งบนมอเตอร์ไซค์
เพื่อนที่ชื่อเบียร์อีกคนนึงนั่งอยู่ที่โต๊ะม้าหินส่วนนิกก็นั่งเล่นอยู่ใกล้กันค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยไฟมันเปิดเอาไว้อยู่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนเปิดสวิตช์ไว้
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุนิกเนี่ยลุกจากที่ตัวเองนั่งอยู่จะเดินไปหาเบียร์ที่โต๊ะม้าหินอ่อน
แต่นิกไม่ได้ใส่รองเท้า คือเดินเท้าเปล่าไปหาเพื่อน
ซึ่งอย่างที่บอกมันเป็นพื้นปูนก็จริงปูนเนี่ยไม่ได้เป็นตัวนำไฟฟ้าเป็นฉนวนไฟฟ้าซะด้วยซ้ำ
มีน้ำ มันมีน้ำเจิงอยู่ซึ่งน้ำนี่แหละคือสื่อนำไฟฟ้าชั้นดีเลยนะคะ
นิกจะเดินไปหาเบียร์ด้วยเท้าเปล่าบนพื้นปูนที่มีน้ำเจิ่งนองอยู่
เอื้อมมือไปหยิบของในมือของเบียร์แต่จังหวะที่เอื้อมไปหยิบเนี่ย
มือขวาของนิกไปจับที่เสาเหล็กเหมือนเอามือจับยันไว้แล้วอีกมือก็จะเอื้อมไปหยิบของจากเบียร์ค่ะ
จับปุ๊บ นิกล้มคว่ำลงไปที่พื้นทันทีเลย มือยังจับคาเสาอยู่ไม่ได้ปล่อยไปไหน
เพื่อนสองคนตอนนั้นรู้เลยว่านิกโดนไฟดูดแน่นอนสองคน มีภูมิคุ้มกันในเรื่องนี้มีการสอนมีการเตรียมตัวมาเหมือนกันนะคะ
วิ่งไปถีบนิกสองครั้งจนตัวนิกหลุดออกจากเสาเหล็กเป็นการทำที่ถูก
เพราะถ้าเราใช้มือไปจับเพื่อนอีกทีนึงเนี่ย
มีรองเท้ากั้นอยู่ไง ถูกต้องก็คือถีบนิกออกมาสองครั้งจนหลุดออกมาจากเสาเหล็กได้
แล้วก็รีบไปปิดสวิตช์ไฟแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ชีพเข้าช่วยเหลือปั๊มหัวใจเพื่อน
บอกว่าก่อนหน้านี้มีเพื่อนถูกไฟช็อตมาแล้ว

เด็กบอกว่าเขาผิดเองแหละที่เขาไม่ฟัง

ที่ทำให้เขาต้องเสียเพื่อนไปหนึ่งคน
คือแบบมันอยู่ดีมันก็มองแบบตาค้างอย่างนี้พี่
มองตาค้างแล้วมันก็ลงไปเลย

ผมถีบมันออกจากเสามันก็หายใจเหมือนทรมาน
ที่แบบอย่างนี้สามสี่รอบแล้วมันก็นิ่งเลย

วิครับ อืมแล้วล้มลงตรงไหนล้มลงตรงนี้เลย

ผมไม่รู้จริงพี่ผมมาแล้วมันไฟติดแล้วอะครับ

แต่เอาจริงนะเด็กอย่าโทษตัวเองนะ
ว่าเป็นเพราะพวกผมไม่ฟังคำเตือนเอง
ก็เลยไฟดูดเพื่อนเนี่ยเสียชีวิต
จริงแล้วสนามคนดูแลสนาม
เจ้าของสนามต้องอย่าปล่อยให้ไฟรั่วสิ

ที่คุณต้องทำไม่ใช่เตือนคนว่าระวังไฟรั่ว

ทีมข่าวก็ไปคุยกับนายนัทธวุฒิมั่งมีอายุ๑๗
ดูแลสนามฟุตบอลก็อายุแค่สิบเจ็ดอะ
เขาก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเตือนกลุ่มน้องแล้ว
ว่าระวังไฟช็อตนะตอนนี้ช่างกำลังมาซ่อม
แล้วเขาก็ปิดสวิตช์ไฟในตู้คอนเทนเนอร์เพราะกลัวอันตราย
ล็อกกุญแจประตูทางเข้าตู้คอนเทนเนอร์

คนดูแลสนามฟุตบอลบอกว่ามันมีรอยงัดประตู
ก็ไม่รู้ว่าใครงัดประตูไปเปิดสวิตช์

แต่เด็กที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่า
อาจจะเป็นน้องนิกเองหรือเปล่า
ที่ไปเปิดสวิตช์ไฟให้เพื่อนเพื่อจะเปิดไฟให้เพื่อนอะไรแบบนี้
เจอพวกน้องมานั่งอยู่เปิดไฟผมก็บอกมาแล้วให้ปิดเถอะพี่
เขาบอกว่าไม่ช็อตหรอกไม่ช็อตหรอกพี่ประมาณนี้
ผมว่าลองอะพี่มันบอกว่าลองแล้วไม่ช็อตกันเลยพี่

แล้วก็เข้าไปตามพี่น้องโดนไฟช็อตนอนตรงน้ำเลยพี่

เตือนแล้วครับพี่

เหตุการณ์ที่ไม่อยากให้ใครเกิดขึ้นนะคะ

ก็ถูกจัดพิธีบำเพ็ญกุศลที่วัดสุราชรังสรรค์จังหวัดปทุมธานี
บรรยากาศแน่นอนเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
คุณป้าของน้องนิกคุณป้าวิมลวันดอกเงินอายุห้าสิบห้าปี
บอกว่าเสียใจมากไม่คิดว่าหลานชายจะจากไปเร็วขนาดนี้

ฝันอยากเป็นผู้รักษาประตูทีมชาติไทย
แต่ก็มาเกิดเหตุสลดแบบนี้ซะก่อนนะคะ
เขาชอบมาก ชอบมาก ทุกวัน คือไม่ได้ไปอยู่สองวันเพราะว่าฝนตก เขาก็เลยนอนไม่ได้ไปอีวันนี้พอดีเป็นวันอาทิตย์ ชวนเขาไปไหว้พระกันบอกไม่ไปเดี๋ยวจะไปสนามบอลเห็นภาพแล้วมันรับไม่ได้ ถ้าเขาฟังอยู่มีอะไรจะบอกกับเขาไหมครับ ก็รักเขาห่วงเขา ก็เลี้ยงเขา
แล้วก็สอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องค่ะ
ยังไม่มีการแจ้งข้อหาใดกับเจ้าของสนามนะคะ
แต่ถ้าหากสอบปากคำแล้วพบว่าเกิดจากความประมาทของเจ้าของสนาม
ก็ต้องดำเนินคดีกันตามกฎหมายล่ะค่ะ